ส่วนเรื่องที่ดินของนางสาวปรินาไกรคุบสสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ

คือนางสาวปรินาเนี่ยแจ้งกับปปชไว้ว่ามีที่ดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะครับ
อยู่ที่จังหวัดรัชบุรีนะฮะ
แล้วก็มีคนยื่นเรื่องให้ตรวจสอบนะฮะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทางกรมป่าไม้นะครับกับเจ้าหน้าที่สปกร
ไปตรวจสอบไปรังวัดที่ดินนะฮะ
ก็รังวัดที่ดินได้ทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบเอ็ดไร่นะครับเป็นพื้นที่ฟาร์มเขาสนฟาร์มนะฮะ
แล้วสปกรบอกว่าแบ่งเป็นที่ดินของสปกรจำนวนหกร้อยสี่สิบห้าไร่
อีกสี่สิบหกไร่ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ฟาร์มเลี้ยงไก่ห้าหลัง
ชัดเจนแล้วนะครับว่าอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะฮะ
ซึ่งกรมป่าไม้ก็จะไปรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อยึดพื้นที่คืน
แล้วก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวปารีนาในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้
ส่วนคำถามที่ว่าอ้าวแล้วตกลงไม่ได้มีพันเจ็ดร้อยไร่เหรอ
ตรงนั้นก็ต้องไปรอการตรวจสอบต่อว่าที่ดินตรงอื่นเนี่ยมันจะเป็นที่ดินอะไร
แต่ตรวจสอบแล้วเป็นหกร้อยสี่สิบห้าไร่ของสปกร
กับอีกสี่สิบหกไร่เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับ
ขณะเดียวกันนะครับที่ดินหกร้อยเก้าสิบเอ็ดไร่ที่เป็นความรับผิดชอบของสปกร
ยังต้องรอให้นางสาวปรินานำเอกสารมาชี้แจงนะครับ
โดยให้เวลาถึงวันที่สี่ธันวาคมนี้
ตอนนี้เขาให้ผมมาชั่วคราวนะครับเขาให้ผมมาแทนนะครับ

ส่วนที่บริเวณหน้าประตูฟาร์มไก่นะฮะมี
ไม่ได้มีการติดป้ายอะไรจากส่วนราชการนะครับ
ก็มีป้ายลดราคาขี้ไก่จากราคากระสอบละสิบหกบาท
เหลือกระสอบละสิบบาทที่ มาปิดเอาไว้ประตูทางเข้า
วันนี้ปิดล็อกนะฮะฟาร์มไก่ของนางสาวปรินาเนี่ยครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ

บอกว่าก็รู้มาว่าเนื้อที่ประมาณกว่าหนึ่งพันไร่เนี่ย
เป็นของนายทวีไกรคุบบิดาของนางสาวปรินา
แต่ไม่รู้ว่าเป็นที่ดินที่ลุกพื้นที่ป่าสงวนหรือไม่
แต่ถ้าจะถามว่าที่ดินของชาวบ้านแถวนี้เนี่ย
มีคนละเท่าไหร่ก็มีคนหนึ่งก็ไม่เกินยี่สิบไร่
เอาไว้ปลูกพืชผักผลไม้ตามวิถีของชาวบ้าน
ไม่รู้เหมือนกันก็เห็นว่า พันเจ็ดร้อยไม่รู้เท่าไหร่ก็ว่ากัน ก่อนหน้านี้ข้างในมันเป็นที่ของใคร ครับ ตอนแรกเขาก็ใครซื้อมาก่อนมันก็ไม่รู้
มามาเป็นข้อมูลทวี

มันก็เป็นป่า เราก็เอาแมคโครจกบ้างอะไรไปเรื่อย เอาไว้ทำอะไร แมคโคร จก

เราทราบไหมครับว่าทำไมเขาถึงมีที่เยอะขนาด
เมื่อช่วงเช้ามีเจ้าหน้าที่นะฮะที่ไปปิดป้ายประกาศ
ว่าที่ดินแปลงนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของสปกรนะฮะแต่ว่า
ว่าเจ้าหน้าที่ไปติดผิดที่นะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านที่เจ้าหน้าที่เอาป้ายไปติด

นะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็ ไม่รู้หนังสือหนังสือลุงก็ไม่ได้รู้มาเลย เห็นเขามาติดตอนไหนของเมื่อไหร่ ไม่ได้เห็น
ที่ดินแถวนั้นมันกว้างใหญ่ภายศาลนะฮะ

ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ซึ่งกำกับดูแลสปกรนะครับ
บอกว่าได้รับรายงานเกี่ยวกับที่ดินสอปกร

โดยระบุว่าการครอบครองที่ดินสอปกรเกินกว่าห้าสิบไร่เนี่ย
อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ
สั่งให้ยึดคืนทั้งหมดแล้วให้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
โดยการถือครองที่ดินของครอบครัวนางสาวปารินา
ทราบว่าเข้ามาใช้ประโยชน์ตั้งแต่ปี สองพัน
ก่อนที่กรมป่าไม้จะมอบให้เป็นเขตที่ดินสอปกรเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถดำเนินคดีอะไรได้

เพราะว่าครอบครองที่ดินมาเกินสิบปีก็หมดอายุความไปแล้ว
แต่จะให้พิจารณาฟ้องร้องทางแพ่ง
ฐานทำให้ที่ดินของรัฐเสียหายและใช้ประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งนางสาวปรินามีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์โดยต้องนำหลักฐานมาแสดงต่อสปกภายในสามสิบวัน
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อนะครับ